การพิจารณาร่างรัฐมนูลของคณะกรรมการร่างรัฐมนูลในวันนี้

รวมไปถึงลักษณะต้องห้ามนะครับของผู้ที่จะมาเป็นสมาชิกวุฒิสภาแล้ว
เราจะไปติดตามรายละเอียดจากคุณนำโชคบุญชูผู้สื่อ
รัฐทีวีรายงานจากจังหวัดเพชรบุรีครับ

คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนั้นก็มีมติ
ห้ามคู่สมรสและเครือญาติของนักการเมืองนั้นลงสมัครสวนะครับ
ส่วนคุณสมบัติผู้ที่จะลงสมัครสวนั้นไม่จำเป็นต้องจบปริญญาตรี
ตลอดทั้งวันของการประชุมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูลนอกสถานที่
เพื่อลงรายมาตราร่างรัฐธรรมนูล
กรทนั้นได้พิจารณาในหมวดเจ็ดรัฐสภาประกอบไปด้วยห้าส่วนนะครับ
อาทิบททั่วไปสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภา
นายชาติชายณเชียงใหม่โฆษกกรทระบุว่านะครับ
ที่ประชุมยังคงยึดหลักการเดิมนะครับ
คือรัฐสภาประกอบด้วยสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา
และได้กำหนดให้สวมีไม่เกินสองร้อยคนมาจากการเลือกตั้งทางอ้อม
จากกลุ่มสังคม ยี่สิบ กลุ่ม มีวาระดำรงตำแหน่ง ห้า ปีนะครับ
และเป็นได้วาระเดียว และยังได้ปรับแก้ไขเรื่องคุณสมบัติสว.
โดยห้ามบุคคลที่เป็นบุตรสามีภรรยาของนักการเมืองลงสมัครเป็นสว.
เนื่องจากผลการสำรวจความเห็นของประชาชนนั้นไม่เห็นด้วย
มพรรคพวกสังคมญาติโกโหติกา นะแล้วก็หลายอย่างเนี่ยก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าเกรงใจกันนะฮะเมตตากันสูง นะแล้วก็ขณะเดียวกันพอไปทำโพลมาเสียงเกินกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็บอกว่าอย่าเลย นะอย่าเลย มันก็มีการทับซ้อนผลประโยชน์อย่างหนึ่ง
แล้วมันก็เป็นการไปสนับสนุนให้มีการ สร้าง
เหมือนกับอาณาจักรทางการเมืองอย่างหนึ่งซึ่ง

ไม่น่าจะเหมาะสมกับหลักการในระบอบประชาธิปไตย
ขณะที่คุณสมบัติของสวนั้นไม่จำเป็นต้องจบปริญญาตรีนะครับ
แต่ต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญในกลุ่มอาชีพไม่ต่ำกว่าสิบปี
สมัครได้โดยตรงโดยไม่ต้องมีนิติบุคคลรับรอง
ส่วนบทลงโทษกรณีสววางตัวไม่เป็นกลาง
ฝักใฝ่ทางการเมืองนั้นจะต้องพ้นสมาชิกภาพการเป็นสว.
แต่ต้องมีผู้ไปร้องต่อสารรัฐธรรมนูล
ส่วนกรณีการป้องกันหากมีการกันแกล้งเกิดขึ้น
ให้เป็นดุลยพินิษฐ์ของสารรัฐธรรมนูลที่จะวินิจฉัย

หนึ่งในสี่ของสมัยประชุมด้วย
ส่วนองค์ประกอบของประธานและรองประธานสภาผู้แทนรัศดรนั้น
ที่เดิมในสมัยนายบวรศักดิ์อุวันโนอดีตประธาน

เคยเขียนไว้ให้ฝ่ายค้านนั้นเป็นรองประธานสภาผู้แทนรัศดร
ในครั้งนี้กรทไม่ได้บรรยัติเรื่องดังกล่าวไว้นะครับ
เนื่องจากมีกลไกอื่นในการตรวจสอบอยู่แล้ว
ส่วนเรื่องสภาผู้แทนราษฎรกรทยอมรับว่าค่อนข้างล่าช้านะครับ
เนื่องจากต้องมีการพิจารณาอย่างรอบครอบพร้อมยืนยันว่า
เรื่องระบบเลือกตั้งสอสอนั้นยังคงยึดหลักการเดิม
โดยเบื้องต้นมีเนื้อหาสำคัญคือกำหนดให้ใช้ระบบเลือกตั้งแบบ
จัดสรรปันส่วนผสมใช้บัตรเลือกตั้งแบบใบเดียวนะครับ
โดยสสมีจำนวนห้าร้อยคนแบ่งเป็นแบ่งแบบแบ่งเขต
จำนวน สามร้อยห้าสิบ คน และแบบบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
ในวันนี้นะครับกรทนั้นก็ตั้งเป้าว่าจะพิจารณา
หมวดรัฐสภานั้นให้แล้วเสร็จนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของระบบเลือกตั้ง
นำโชคบุญชูข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับ